ขณะนี้ก็มีประชาชนเนี่ยเริ่มเข้ามาร่วมกิจกรรมกันแล้ว
บริเวณที่ทางกองทัพภาคที่หนึ่งและกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะคะ
ก็ได้เปิดจุดลงทะเบียนเพื่อให้ประชาชนมาฝากจักรยานกัน
ขณะนี้นะคะเอ่อผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
คุณอารยาโพจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็รายงานมาจากกองทัพภาคที่หนึ่งรักษาพระองค์ติดตามได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าพร้อมแล้วนะคะสำหรับเย็นนี้ในการที่จะเริ่มกิจกรรมค่ะ
และบริเวณถนนราชดำเนินแยกมิกาสวรรณแห่งนี้นะคะ
ในเวลา เก้านาฬิกาก็จะมีการปิดถนนค่ะและในบริเวณโดยรอบนั้น
ถือได้ว่าความพร้อมเพรียงเป็นไปด้วยความสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวค่ะ
ในโอกาสคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นนะคะ
ถือได้ว่าในวันนี้มีความพร้อมอย่างเต็มที่ค่ะ
บรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าลานพระราชวังดุสิตนะคะ
หรือลานพระบรมรูปทรงม้านั้นถือได้ว่าตอนนี้มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนต่างทยอยเดินทางมาเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ
บรรยากาศนั้นถือได้ว่าเจ้าหน้าที่นั้นเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่เมื่อช่วงคืนวานที่ผ่านมาค่ะ
จนถึงต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้านะคะ
ในส่วนของกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติในวันนี้มีถึงสามกิจกรรมหลักนะคะ
นั่นก็คือการปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติทั่วประเทศ การแสดงโขนกลางแปลงพระราชทานค่ะ
นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติทำดีเพื่อพ่อนะคะ
ซึ่งในส่วนของคนที่จะเข้ามานั้นนะคะ ตอนนี้เรียกได้ว่ามีการนำจักรยานเข้ามาเตรียมความพร้อมเพื่อตรวจเช็คสภาพจักรยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนพระจุลจอมเกล้านั้นมาให้การบริการด้วยนะคะ
สำหรับเส้นทางการจราจรในช่วงเช้าวันนี้นะคะจะเริ่มปิดที่บริเวณสามเส้นทางด้วยกันนะคะ
ในถนนราชดำเนินและโดยรอบลานพระราชวังดุสิตสามเส้นทางค่ะ
ซึ่งจะเริ่มปิดจริงจังนะคะในช่วงเวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
เริ่มต้นที่ถนนสายที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือถนนอู่ทองในแยกอู่ทองในจนถึงแยกพระรูปรห้านะคะ
ในส่วนที่สองนะคะนั่นก็คือถนนศรีอยุธยาค่ะแยกพลหนึ่งแยกวัดเบญและในส่วนของถนนที่สามนะคะราชดำเนินนอกแยกพระรูปรห้าและแยกสวนมิกสวรรค์ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของการเตรียมการในวันนี้นะคะความพร้อมต่างๆและเส้นทางการจราจรถนนเส้นนี้จะเริ่มปิดในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ
และบริเวณโดยรอบก็จะไม่ให้รถผ่านเข้าออกแล้วนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับงานในเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกองทัพภาคที่หนึ่งค่ะ
ขอบคุณคุณอารยาโพจาด้วยนะคะ
กิจกรรมวันนี้เนี่ยใครที่จะเดินทางไปไหน
ก็ตรวจสอบเส้นทางกันให้ดีด้วยเพื่อจะหลีกเลี่ยงการปิดถนนนะคะ